ท่านผู้ชมครับที่ชายภูมิเนี่ยมีชาวบ้านเขาต้องไปช่วยกันนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนไร้บ้านแล้วน่าสงสารมาก ค่ะ
นะล่าสุดเนี่ยคือมีเห่าเนี่ยขึ้นเต็มศีรษะเต็มหัวไปหมด
ช่างตัดผมต้องช่วยตัดผมให้นะฮะ
นี่ฮะ เธอเป็นคนไร้บ้านนะครับท่านผู้ชมครับเหาขึ้นเต็มศีรษะไปหมดเลย
มีช่างตัดผมใจดีมาช่วยตัดผมให้ มาช่วยทำความสะอาดให้
คุณกฎชพรนะฮะหรือว่าพี่จันนะครับเป็นช่างตัดผมในคลิปนะครับ
บอกว่าเปิดร้านตัดผมอยู่ที่บ้านโนนจานอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิดูสิ
คือยิ่งเปิดเข้ามายิ่งเจออะ นี่เอาแบตเตอรี่ไถนี่เห็นไหมฮะยิ่งไถยิ่งเจอ ค่ะ
โอ้โหแล้วเธอเป็นคนไร้บ้านเธอจะไม่คันได้ยังไง นี่ฮะ อืม
พี่จันเนี่ยบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนไร้บ้านเนี่ยคน
ตัดผมนอกร้านนะครับ ไม่ใช่ว่ารังกงรังเกียจอะไรหรอก
แต่เวลาตัดผมแล้วเห่ามันเยอะมาก มันจะได้ร่วงลงพื้นแล้วโดนแดดเผา
นี่เห็นไหม คือไถตรงไหนนี่ร่วงมาเป็นกองกองอะ
ไถตรงไหนเจอตรงนั้นน่ะดูฮะ
พอโกนผมเสร็จพี่จันบอกอ้าวไหนก็ไหน
ช่วยอาบน้ำให้เลยก็แล้วกัน แล้วหาเสื้อผ้าใหม่มาเปลี่ยนให้ ค่ะ
คือพอเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยหญิงคนนี้คงแบบสบายตัว
สบายตัวทั้งหายทรมานทั้งสบายใจ
ยกมือไหว้ขอบคุณพี่จันทร์แล้วก็เดินจากไป
มาเมื่อวานนี้ มียายคนนึงบอกเขาให้เขาไปโกนหัวเธอเขาสงสาร
ทีนี้เขาก็เลยเดินมาเลยเขาก็มาเรียก
น้าจัน โกนหัวให้หน่อยเขาพูดอย่างนี้เลย
เขาพูดของเขาเองเลย ทีนี้ ทีนี้พี่ก็เลยอุ้ยไม่กล้า
ไม่กล้าทำพี่ว่าอย่างเงี้ยพอไปดูหัวเขาใกล้ๆเอ้าตัดก็ตัด
ก็ตัดตัดอยู่ข้างนอกนี่แหละ ค่ะ แล้วก็ตัดตากแดดนี่แหละ
เพราะว่า เขา ตากแดดเลยนั่ง ตากแดดเลยนะพี่ก็ตากแดด แดด ค่ะ ค่ะ
เขาก็ตากแดดคือยืนตากแดดตัดเลยอะ
เพราะว่าเห่ามันเยอะไงกลัวแบบว่าไม่รู้เวลา
เวลาเราตัดมันจะกระเด็นไปไหนก็ถ้ามันกระเด็นลงพื้นมันจะได้ตายอะ
เพราะว่าพื้นมันโล้นพี่ก็เอาสายยางน่ะฉีดฉีดใส่หัวเขา
แล้วก็เอาแชมพูมาให้เขาสระเองไง แล้วก็ฉีดน้ำใส่อย่างเดียวเลย
ก็เลยหาเสื้อผ้าให้เขาเปลี่ยนคือไม่มีร้านไหนตัดให้เขาไง
เขาบอกว่าไม่มีร้านไหนตัดให้เขาแล้ว คือเขาอยากโกนหัว
แต่ไม่มีใครทำให้เขาไงอืมพี่ก็เลยพี่ก็เลยทำ
แล้วพี่พี่สงสารเขาด้วย ขอบคุณน้ำใจของพี่จันนะคะ